ตอนนี้มีผลผลิตข้าวเปลือกออกมาเยอะ

ทีนี้ถามต่อว่าผลข้าวเปลือกจะไปตากที่ไหน

เพราะมันไปบดบังเบียดบังพื้นที่ผิวการจราจร
รถเกิดอุบัติเหตุทีนี้ทำไงคะ
ก็ต้องมีการไปหาพื้นที่ใหม่ตาก
อย่างที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

เขานำข้าวเปลือกที่ไปเก็บเกี่ยวมาได้นี่ค่ะ

พื้นที่ตรงนี้สักประมาณสามไร่นะคะเป็นพื้นปูนซีเมนค่ะ
ชาวบ้านเขาก็มีการเอาข้าวเปลือกมาตากแบบนี้

พลิกข้าวกลับไปกลับมาเพื่อให้ข้าวไม่มีความชื้นไล่ความชื้น
เวลาเอาไปขายเอาไปจำนำหรือเอาไปประกันเนี่ยข้าวก็จะขายได้ราคาด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าที่เอาข้าวเปลือกมาตากแบบนี้ไม่ใช่เอามาตากโดยภารการนะ
มีการไปขอเจ้าอาวาสวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
อะก็เป็นการช่วยลดแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ครับไปดูที่ชาวนาที่บ้านแม่เชียงบรายนะฮะตำบลยกระพัดอำเภอ
ก็ใช้สนามฟุตบอลของโรงเรียนชุมชนแม่เชียงรายครับที่ปิดการเรียนการสอนอยู่นะมีพื้นที่สักประมาณห้าไร่ก็เป็นพื้นที่ตากข้าวของชาวบ้าน
แบ่งปันนะครับให้ชาวบ้านบ้านแม่เชียงรายในฝั่งของจังหวัดตากแล้วก็บ้านแม่เชียงรายลุ่มในฝั่งของอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านติดกันก็ใช้กันคนละครึ่งครึ่งนะฮะมีชาวนา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนเนี่ยหมุนเวียนไปใช้พื้นที่ตากข้าว ก็ไล่ความชื้นกันไป ก็เหมือนเป็นการสร้างความสามัคคีส่วนหนึ่งแหละ ใช่
คนละจังหวัดแต่ว่าเป็นอำเภอติดกันก็ช่วยกันละกันดีกว่าไปตากบนถนน
เขาก็หลีกเลี่ยงเหมือนกันไม่ไปตากและข้าวเปลือกบนท้องถนน มาใช้พื้นที่นี่ดีกว่า พื้นที่ว่างหน้าบ้านของชาวบ้านนั่นแหละค่ะ

ถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่ได้มีการทำนา
ก็เอามาตัดหน้าบ้านฉัน
แบบนี้ค่ะมันก็เป็นการส่งเสริมความสามัคคีกันนะคะ

ลับกันตากคนละวันแล้วก็ช่วยกันดูแลค่ะ
บางคนเนี่ยก็ใช้เท้าแบบนี้นะเดินพลิก
ใช่ข้าวเปลือกเนี่ยให้ได้รับแดดทั่วถึงนะคะ
ข้ามวันวันเดียวเท่านั้นแหละค่ะข้าวเปลือกแห้ง เลยนะ
พอความชื้นมันน้อยเขาก็ได้ราคาดี
ถ้าความชื้นมันเยอะราคามันก็จะตกไง ใช่
แล้วก็มาตากที่ลานแบบนี้นะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ